ไปทานขนมหวานกันดีกว่า
สุดยอดเลยร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านระดับตำนานเลยนะ
แล้วก็โอ้โห คนไปซื้อกันเยอะ
แล้วก็ขนมหวานในราคาของร้านนี้ไม่แพง
แต่หน้าตาแล้วก็รสชาติของเขานี่ระดับพัฒนาคาร

กันสักหน่อย ไปทานขนมไทยราคา
ด้วยรสมือที่พิถีพิถันของคนรุ่นก่อน
ใส่ใจทุกรายละเอียดทุกขั้นตอน จากขนมหวาน
ธรรมดาธรรมดากลายเป็นขนมหวาน
คลองใจของใครหลายคน

ขนมไทยยายหวย ร้านเด็ดเขตพระโขนง
กว่าจะยิ้มได้อย่างทุกวันนี้
ชีวิตของคุณยายหวยไม่ได้หอมหวานเหมือนขนมที่ทำขาย
ด้วยความสู้ชีวิตตั้งแต่วัยสาว
ถึงร่างกายจะเหนื่อยล้าแค่ไหน
ก็ต้องดิ้นรนเพื่อให้ลูกได้สุขสบายค่ะ
จนมาเริ่มหัดทำขนมลองผิดลองถูกอยู่หลายครั้ง
จนได้เป็นสูตรขนมของตัวเองที่ขายมาจนถึงทุกวันนี้
ยังไม่สามสิบมายี่แปดนะ
แฟนเสีย ขายนิดๆหน่อยๆพอประทัง
ประทังไปวันหนึ่งวันหนึ่งแล้วก็ตอนหลังก็อยู่
หยุดแล้วก็ไปรับจ้างเขา หาบลำไยมั่งอะไรมั่ง
หน่อยไม่ต้องลงทุนไง ตั้งแต่ยี่สิบแปดมาถึงป่านนี้ก็สี่สิบห้าสิบปีแล้วมั้ง ขนมข้างลูกข้าง ไปขายถึง
เพ็งนะ ได้สูตรขนมมาจากไหน อ๋อ หัดเอาสิ เสียสองพันไม่มีให้เขาอะ
ก็เลยหัดเอาทำไปทิ้งไป

บางถ้าวันไหนไม่ดีท่านก็ติให้
เขาก็ถามไปซื้อไหนโกหกเขาอะ

แล้วแม่เขาก็ว่าทำทิ้งทำคว่าง

เราทำไม่เป็นเราก็ต้องหัดทำของเราเอง
เราทำจนออกมาเป็นแบบนี้ได้
สำหรับเมนูขนมหวานของคุณยายหวย

ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวมูลหน้าปลาแห้ง

หน้าสังขยา มะม่วง กะทิทุเรียน
หรือจะมาเป็นลูกอย่างสังขยาฟักทอง
ก็อร่อยอย่าบอกใครเลยทีเดียวค่ะ

ก็จะเริ่มที่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ

ส่วนใหญ่จะซื้อไปฝากน้องที่โลตัสด้วยค่ะ

สมัยก่อนนี้จะเป็นลูกค้าประจำครับ

ประมาณสักห้าหกเดือนคืนหลังมาเนี่ย

เยอะขึ้นครับผมก็ว่าดีครับ

ของไม่ดีฉันจะไม่ขาย ฉันจะเป็นคนอย่างนี้ฉันจะทิ้งได้เลยมันจะขาดหรือจะเกินไม่ช่างมันเพราะฉะนั้นที่ของที่ยายขายเนี่ยไม่เคยเสียชื่อนะมีแต่คนกินถ้าใครมาบอกว่า ไม่มีตังค์
ก็ถามว่าจริงหรือเปล่าพูดจริงหรือพูดเล่นเขาบอกจริงจริงฉันก็ให้ฉันไม่เอาตังค์เขาเราให้ทานเขาไปกิน
สำหรับใครที่อยากมาพิสูจน์ความอร่อย

ได้ที่หน้าสำนักงานเขตพระขนง

คุณยายจะขายตั้งแต่สิบโมงครึ่ง

จากนั้นก็จะเข็นเข้าไปขายในซอยค่ะ
โอ้โห สังขยาฟักทอง

เพราะว่าสังขยาฟักทองนี่ลูกมันเริ่มเลย

โอ้โหนี่ขนมหวานขนมไทยแบบนี้หาทานยากด้วยนะ
ชีวิตของคุณยายหวยน่าชื่นชมนะ

แล้วก็ลองทำลองผิดลองถูกไปเรื่อยนะครับ

แล้วก็ทำออกมาได้ถูกใจลูกค้าแบบนี้

ใช่มันคือเป็นจุดเริ่มต้นของการทำมาหากิน
คือถ้าเรามีความมุ่งมั่นมีความขยันมีความพยายาม

ไม่ได้ใหญ่แต่ว่ารสชาติดีอย่างนี้ก็ถือว่าขายได้เหมือนกัน

สังเกตที่บริเวณปากซอยสุขุมวิท